สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด สวัสดีครับ ใหม่ ให้เยอะ
คือคุณทำอะไรเหรอ เป็นเหรอ ตรวจ เอ ที เค ไม่รู้สิก็ต้องตรวจเห็นเป็นกันเยอะเยอะ ตรวจ เอ ที เค
ไม่แล้วไงอะแล้วอยู่มาตรวจแล้วก็มาเขาดูที่สตรีทป่ะ คุณพูดอย่างนี้เดี๋ยว สองขีดสองขีด
หย่อนแล้วก็วางไว้เฉยห้ามขยับนี่ไปเคาะก๊อกก๊อกก๊อกอย่างงี้ ลุ้นลุ้นทุกวันลุ้นทุกวันจริงๆใน
นี่คุณได้ลูกชายหรือเปล่า ให้ดูสิ โอเค อ่านะพูดถึง
ตรวจโควิดเราก็ต้องพูดถึงเรื่องของผู้ป่วยโควิดในทุกวันนะคะ
จริงต้องบอกว่าตัวเลขสำหรับผู้เสียชีวิตเนี่ยเกินหนึ่งร้อยสองวันติดแล้วนะคะ
วันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้ารายด้วยกันในขณะที่ผู้เสียชีวิต เพิ่มเติมเนี่ยนะคะ
ก็คืออย่างที่บอกไปผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ สองหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
คุณหมอหลายต่อหลายคนก็อย่างที่เราได้รับทราบกันมาว่า
กังวลเรื่องของสงกรานนี่แหละว่าหลังจากสงกรานนี้นะคะ
ไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อตัวเลขจะเพิ่มสูงมากขึ้นหรือเปล่า
ซึ่งในแพทย์มนูลีชเวงวงท่านก็เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านโรค
ระบบการหายใจโรงพยาบาลวิชายุทธ์นะคะ
ท่านมีการมาโพสต์ข้อความระบุบอกว่า
คนที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วก็ได้รับเข็มกระตุ้นแล้วเนี่ย
ยังติดเชื้อโควิดสายพันธุโอมิคอนสองครั้งในหนึ่งเดือน
เหมือนที่เราเห็นคุณทิมพิธาก่อนหน้านี้ค่ะ

อ่าใช่คืออาการเนี่ยค่ะ
อย่างที่คุณหมอยกตัวอย่างในเคสกรณีของผู้ป่วยหญิงคนหนึ่ง
อายุยี่สิบเจ็ดปีท่านก็เป็นพยาบาลนะคะ
ปรากฏว่าแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัวอะไร
แล้วก็ไม่ได้มียาประจำอะไรที่เขาใช้อยู่
มีการฉีดวัคซีนไปทั้งหมดสี่เข็ม

ทีนี้สิบเก้ากุมภาพันธ์นะคะเขาก็รู้สึกว่าเขาระคายคอ
หลังจากที่ใกล้ชิดกับคนในบ้านที่ติดเชื้อโควิด

เขาก็มีการกักตัวที่บ้านสิบวันก็กลับมาทำงานได้ปกติ
ก็มีอาการเจ็บคอขึ้นมาอีกมีน้ำมูกขึ้นมานะคะ

คือการฉีดวัคซีนสี่เข็ม
ไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อโควิด๑๙
แต่อย่างที่บอกก็คือช่วยลดการป่วยหนัก

เข็ม๒เข็มแรกก็คือเชื้อตาย
ทีนี้คุณหมอบอกว่ามันมีโอกาสอะค่ะ
คาดการณ์ว่าเชื้อที่เขาติดเนี่ยนะคะ

ปกติแล้วก็จะมีภูมิคุ้มกัน
ต่อโอมิครอนสายพันธย่อยอื่น
แต่ทีนี้มันมีบางคนที่เกิดภูมิคุ้มกัน
เคสของพยาบาลคนนี้บางทีก็เลยกลายเป็นว่า
รอบที่สองติดเนี่ยมันข้ามสายพันธุ์

โอกาสเกิดน้อย ก็คือมีเพียงหนึ่งในสี่หมื่นคนเท่านั้น

เดือนหนึ่งมีสองครั้งด้วยกันนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งก่อนหน้านี้เราก็จะมีความสงสัยว่า

เวลาที่เราไปเจอกับคนที่ติดเชื้อโควิดมาเรา
ต้องกักตัวกี่วันกี่ครั้งล่าสุดประชุมกันวันนี้เลยค่ะคุณอนุทินออกมาบอกบอกว่าเอาล่ะ การกักตัวจากเมื่อก่อนเนี้ยกักตัวเจ็ดวันสำหรับคนที่เสี่ยงสูงนะคะ
กักตัวเจ็ดวันเฝ้าดูอาการอีกสามวัน
เปลี่ยนมาเป็นกักตัวห้าวันเฝ้าดูอาการห้าวัน

ก็คือสิบวันแต่ว่าเมื่อก่อนนี้คือ
อย่างที่บอกตอนแรกคือห้ามออกไปไหนเลยค่ะพี่

แต่ตอนนี้ก็คือลดวันกักตัวลงจากเจ็ดวัน

เฝ้าดูอาการเฉยออกไปใช้ชีวิตได้

แล้วก็พยายามเว้นระยะห่างจากคนอื่นอยู่

แต่ตอนนี้ในกระบวนการรักษาสำหรับคนที่ติดโควิดจริง

ถ้าเข้าสู่ระบบการรักษาก็คือสิบวัน

ตรวจดูอาการบางคนเนี่ยเชื้อในเจ็ดวันก็คือไม่มีแล้ว
แต่ว่ายังต้องมีการติดตามอาการต่อไปสามวัน

หรืออะไรแบบอย่างนี้ค่ะส่วนใหญ่ก็คือสิบวัน

เพราะฉะนั้นก็สิบวันก็คือใช้ชีวิตปกติได้แล้ว
เดี๋ยวเขาจะค่อยแต่ก็คือยอดอะ
ยอดผู้เสียชีวิตวันนี้มันไปร้อยกว่าไง
วันมันร้อยกว่ามาสองวันร้อยแปดเลยนะ

ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันร้อยกว่ามาหลายวันแล้วไง
ก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าจำนวนผู้ติดเชื้อสูงโอกาสที่คนจะเสียชีวิตก็สูง ตามไป ก็สูง
ทุกวันนี้คนติดแล้วเงียบเนี่ยแหละน่าแจ้ง

เพราะว่ามันกลายเป็นติดเยอะมากนะ
ติดเยอะจนแบบว่าไกลติดเยอะจะ ตรวจหรือเปล่าบางคนไม่ตรวจด้วยซ้ำไป
แต่อย่างพวกเราโดนบังคับตรวจไง

แต่ถ้าสมมุติคนอื่นจริงแล้วการใช้ชีวิตของคนที่เขาใช้ปกติจริงเลย

แต่อย่างพวกเราทุกคนต้องโดนบังคับตรวจแค่นั้นเอง
ก็เนี่ยอย่างเทศกาลสงกรานนี้หลายคนเดินทางกลับบ้านก็อย่างที่บอกนะคะ
ที่สำคัญใครยังไม่ได้ฉีดวัคซีนในช่วงก่อนอันนี้ลนรงค์กันเยอะเลย
เพราะบางทีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านลูกหลานกลับไปเยี่ยมอะไรอย่างนี้
ตอนนี้เรื่องวัคซีนก็สำคัญมากค่ะ
เน้นอีกครั้งหนึ่งวันนี้คนเริ่มเดินทางออกแล้ว
กรุงเทพเนี่ยรถลาเริ่มน้อยจริง
กรุงเทพน้อยแต่ว่าตามเส้นทางการออกต่างจังหวัด
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณกลับไปคุณแน่ใจแล้วเหรออย่างน้อย

ถ้าเราไม่อยากจะแบบว่ากลับไปความสุขกลายเป็นความเศร้าอะ อืมอืม

แต่ถ้ามันขึ้นสองขีดไม่ต้องถามว่าต้องไป อาร์ ที พี ซี อาร์

แต่ถ้าสมมุติคุณตรวจเจอสองขีดรับรองว่าติด
รับรองไปเลยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ว่าคุณติดแล้ว

แม้กระทั่งเซเว่นก็เริ่มมีแล้ว

ซื้ออย่างเงี้ยค่ะ ตรวจสักนิดจริงจริงอย่า เหมือนตอนนี้ถ้าเกิดตรงแอปเป่าตังก็ไปรับฟรีได้เลยค่ะ

วันนี้เราไปดูกันสักนิดนึงสำหรับการจราจร
ต้องยอมรับนะฮะเทศเส้นทางอีสงอีสานตอนนี้เต็มไปหมดเลยที่ปากช่อง
โอ้โหมีการเปิดทางด่วนใหม่
ซึ่งเขาอยากจะประเดิมให้ใช้ทางด่วนฟรีด้วยซ้ำไปตอนนี้
สักพักนึงหลายคนก็รอว่าเมื่อไหร่จะเปิด
ก็เลยถือเลิกเทศกาลสงกรานช่วงนี้เปิดซะเลย

ในช่วงเทศกาลนี้มีประชาชนเดินทางไปท่องเที่ยว
หรือกลับภูมิลำเนาในจังหวัดภาคอีสาน
ตรงนี้ถือว่าเป็นประตูสู่ภาคอีสานบ้านเรานะ
พี เอ็ม ป่ะแม่วันนี้ ฮะ
ซึ่งวันนี้การจราจรในช่วงเช้าเนี่ยนะฮะ

ยังเบาเพราะว่าสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมันหนักจริง
ตั้งแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้มันหนักแล้ววันนี้ก็ค่อนข้างจะเบา
แล้วก็มันคล่องตัวในขณะที่เส้นทางที่เป็นจุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์เนี่ย
เพื่อความปลอดภัยนะฮะณตอนนี้
แล้วก็มีทางวนกลับรถใต้สะพงสะพานคุณต้องสังเกตดี
โดยจุดขึ้นลงใหม่เนี่ยทางหลวงพิเศษบางปะอินนครราชศรีมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย
แขวงทางหลวงนครราชศรีมาที่สองเขาเปิดจุดขึ้นลงหลักทั้งหมดสามจุด
โดยจุดแรกเนี่ยขาเข้าจังหวัดนครราชสีมา
จะเปิดตั้งแต่บริเวณศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดนครชัยบุรินทร์
ช่วงกิโลเมตรที่หกสิบห้าถนนมิตรภาพเนี่ยนะฮะส่วนจุดที่สองเนี่ย
ที่อำเภอขามทะเลสอซึ่งคาดว่าจะรองรับ
รถจากถนนมิตรภาพใต้ประมาณยี่สิบห้า
ตรงนี้แหละมันจะไม่ได้โอ้โหติดกันแบบอมภาษณ์แล้ว
เพราะมันจะกระจายมันได้ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
หรือประมาณถ้าเราคิดเป็นจำนวนคันนะ
เขาคิดว่าน่าจะสองหมื่นห้าพันคันต่อวันก็ถือว่าเยอะนะครับ
ทางด้านอธิบดีกรมทางหลวงบอกกรมทางหลวงเนี่ย

ไม่ว่าคุณจะผ่านแอปพลิเคชันทางช่องทางหลวง
โดยรายละเอียดข้อมูลให้บริการเช่นที่ตั้งหน่วยงาน

วันนี้ ช่วงหน้าร้อนมีกางเต็นต์กันเยอะไหม

มันผ่านมาแล้วใช่ไหมช่วงกลางเต็นต์อะ

บางอันที่ยังรับกลางเต็นต์ก็ยังกางได้อยู่
เหรอเพราะตอนนี้เขาบอกมีบางคนนิยมไปกางเต็นต์กันเยอะ
พอสมควรคุณไปเช็คดีนะฮะว่าวันนี้ลานกลางเต็นต์ของคุณเนี่ยเป็นยังไง

ถ้าสมมุติเหนื่อยเนี่ยตลอดเส้นทางเขาจะมีที่พักริมทางให้คุณด้วย
สถานที่ท่องเที่ยวก่อนถึงบ้านอย่างนี้

จากนี้จะมีแอปพลิเคชันอื่นของกรมทางหลวง
ซึ่งประชาชนผู้ใช้สามารถเข้าไปติดตามสภาพการจราจร

ใช่ตอนนี้ที่เขาติดป้ายเอาไว้เลยหกโมงเช้าถึงเที่ยงคืน
ไม่ได้เปิดต่อไปจนถึงเช้าไง

คนถามเรื่องพี่หนุ่มเยอะมากรถเมย์บอกเลย

พี่ให้สัมภาษณ์ไปแล้วน้องก็เห็นอยู่ที่แบบว่าพี่แบบว่าไปกับทนายเมื่อวานนี้ใช่ไหมล่ะ
มีการไปแบบว่าแจ้งความไว้นิดนึงอย่างนี้

เดี๋ยวต้องไปเคารพทงชาติแล้วก็จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะว่าวันนี้คนก็ถาม

พี่ต้องเล่าหน่อยเพราะว่าไม่พี่ให้สัมภาษณ์ไปวันนี้วันจันทร์ไง
พี่ไปเมื่อวานนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมล่ะ
คนก็บอกว่าเนี่ยมีคนส่งข้อความมาหาหนูบอกวันนี้เจอพี่หนุ่มไหมพี่หนุ่มมาไหม

ในระหว่างนี้เราก็ก่อนออกเบรกขอส่งกำลังใจไปให้แพทย์นับประพา

อย่างหลายหลายคนก็ติดตามอาการแม่ของน้องแพทย์อ๋อ
ซึ่งแม่เขาอย่างที่บอกเป็นผู้ป่วยติดเตียงมานานแล้วล่ะแล้ว

เขาเมื่อก่อนแพทย์เขาจะมีอพาร์ทเมนต์
เขาทำเอาแบบรถรถรถเขาเรียกรถกู้ภัยเหรอแองจี้

ไปรับแม่แพทย์ส่งโรงพยาบาล
พวกเราก็ได้แต่ส่งกำลังใจไปให้แพทย์นับประพานะฮะ

เดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวกลับมาฮะไปครบทรงชาติแป๊บหนึ่งนะครับ
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีข่าวของคุณหนุ่มกัญชัยเนี่ยแหละนะฮะหลังจากที่คุณหนุ่มกัญชัยพร้อมกับทนายตั้มแล้วก็ยายแจงก็คือภรรยาของแจ๊สเนี่ยนะแจ้งความดำเนินคดีกับบังแจ็ค
ล่าสุดเจ้าตัวก็เปิดเผยเรื่องนี้ว่าบางแจ๊กเนี่ยเป็นชาวปากีสถาน
แต่ใบขับขี่เนี่ยไปทำไว้ที่นิวยอร์กเคยอยู่เมืองไทยแล้วไปก่อเรื่องไว้มากมาย
อีกสี่ปีเนี่ยเขาจะกลับประเทศไทยได้อีกครั้งหนึ่งก็คือเอาง่ายตอนนี้ยังเข้าประเทศไทยไม่ได้
ผมเลยไปแจ้งความอันนี้ไว้ก่อนถ้าอีกสี่ปีเขาเข้ามาก็โดนเลย
ซึ่งเคยไปขู่ปุ๋มปนัดดาเขาว่าอย่างนั้นนะเอาปืนมาวางเรียงบอก
ขู่คุณกุ๋ม บุ๋มปนัดดา แล้วเอาปืนมาวางเรียง นะแล้วบอกจะยิงตามฆ่าบุ๋มปนัดดา
บุ๋มโพสต์รอมาห้าปีแล้วไปแจ้งความที่สพปากเก็ตไว้แล้วด้วย
คือคุณหนุ่มก็บอกนะผมไม่ได้เครียดเรื่องนี้ผมเครียดเรื่องแตงโมมากกว่า
เรื่องบังแจ๊กไม่เคยเครียดนะมันไม่ได้อยู่ในสารระบบความเครียด
มันแค่เป็นคนคนหนึ่งที่พยายามสร้างความปั่นป่วนให้สังคมไทย
เครียดและเสียใจมีคนบางคนไปเชื่อเขานี่แหละเท่านั้นแหละที่ผมเครียด
ก็ได้รับเอกสารด้วยตัวเองนะฮะพร้อมจะตรวจสอบว่าเหตุ เหตุเนี้ยมันในหรือนอกราชอาณาจักร
รวมนี่ ทีวีด้วย ใช่สิคะคุณพี่ กลัว รวมถึงดูเรื่องของการส่งผู้ร้ายข้ามแดน
แล้วก็จะตรวจสอบความผิดย้อนหลังที่เคยโพสต์
ข่มขู่ดาราและคนมีชื่อเสียงหลายคนด้วย

ไม่ค่ะคือเขาดันใช้เหมือนเป็นเฟซบุ๊กแล้วก็คือเหมือนไปใช้ชื่ออะ
ไปใช้ ชื่อเหมือนเป็นของคุณแจ๊ส คือคือคืออย่างนี้ เอา
พูดให้ฟังดีกว่าคือจริงจริงแล้วเนี่ยของแจงเองกับแจ๊สเนี่ย

ซึ่งแล้วก็เอารูปของแจ๊สเนี่ยไปลงเอาไว้ในหัวเพจเลยนะฮะเป็นรูปของแจ๊ส
หลังจากนั้นเนี่ยก็เปิดเหตุแบบเกิดฉากแบบด่าคนนู้นด่าคนนี้ว่าคนนู้น
ไปวิภาควิจารณ์แบบบุ๋มอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมาย
แล้วหนึ่งนี้ก็คือมีภาพนี้ด้วย
มันก็เกิดขึ้นจากจาก เหตุที่ ที่ก่อนหน้านี้
ก็คือเรื่องของกระโปรงตังโมนั่นแหละใช่ไหม
ที่ทางฝั่งบังแจ๊กเนี่ยเขาได้มีการนำออกมานะครับ
แล้วก็เหมือนกับจะบอกว่าอันนี้ที่มีคนส่งไปให้เขา
แล้วก็เหมือนแบบว่าเป็นกระโปรงของแตงโม ทีเนี้ยพอผมเห็นปุ๊บเนี่ยผมก็รู้สึกว่า
มันใช่หรือเปล่าอืมเอ่อผมก็บังเอิญว่าไปมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะฮะ
ซึ่งมันก็เป็นคลิปที่มันพิสูจน์ได้ว่า คือจะเรียกพิสูจน์ได้คงอาจจะไม่ได้มัน
มันก็สามารถแบบยืนยันได้บางบางส่วนว่ามันไม่น่าจะเป็นตัวเดียวกัน เนี่ยนะฮะ
มันก็ไม่น่าจะเป็นตัวเดียวกันแต่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอผมออกมาเปิดไปปุ๊บเนี่ย
ก็ มีสองมุมมุมหนึ่งก็คือ ทางฝั่งของบังแจ็คเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าเขาได้รับความเสียหายหรือเสียประโยชน์หรือเหมือนกับ เสียหน้าหรือเปล่า
เขาก็ไปลงว่าผมนะว่าพี่ว่าพี่หากินกับศพมีส่วนได้ส่วนเสียกับคนบนเรือ
เหมือนได้รับเงินบนเรืออ่าคนบนเรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเหมือนแบบอะไรต่างๆนานา
คือสารพัดที่จะว่าได้คือพี่ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหมิ่นประมาท
ค่ะ นะฮะ เอ่อตอนแรกพี่ก็เฉยๆก็ไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่งทนายตั้มอะ
เอารูปที่เขาถือปืนในนี้ ส่งมาให้พี่ อ่าก็คือลงใน เฟซบุ๊ก อืม
แล้วพี่ก็เห็นพี่ก็พี่ก็จำได้ว่าอันนี้ พี่เคยเห็นแล้ว
พี่เคยเห็นมันประมาณเดือนมีนามีนากุมภามีนามีคนส่งมาให้ดู
มันก่อนเรื่องที่จะไปไปเปิดนี้อีก มันก่อนเรื่องนี้อีก อ๋อ
แต่ถ้าย้อนหลังกลับไปเนี่ยประมาณสักสามสิบเอ็ดมกราที่ผ่านมาปีปีที่แล้วนะฮะ
มันก็จะมีประเด็นของ การโพสต์ขึ้นมาอันหนึ่งเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดู
ก็คือจะเป็นการโพสต์ด้วยอันเนี้ยเนี่ยนะ มันจะเป็น อันนี้
อะ สามสี่สามหกก็จะเป็นอันนี้ อันนี้อะ อันไหนอันนี้นะ
เห็นไหมสามสิบเอ็ดธันวาหนุ่มกัญชัยระวังตัวลูกปืนจะมาหาจากไหนไม่รู้
รู้ระวังตัวให้ดีซึ่งก็ใช้ชื่อแจ๊สสปุ๊กนิกเหมือนกัน
ใช่แต่อันนี้ไม่มีลูกถือปืนค่ะนะฮะแต่หลังจากนั้นเนี่ยพี่ก็มาเห็นอีกทีนึงเนี่ย
เมื่อวานสัก มีนาประมาณเนี้ยถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้
พอมาเห็นเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ก็ก็ยังเฉยเพราะคิดว่าเออมันคงเป็นเหตุการณ์เดียวกันหรืออะไร
พี่ก็ไม่ได้สนใจอะไร จนกระทั่งทนายตั้มโพสต์มาแล้วบอกว่า
คุณหนุ่มก็ต้องระวังตัวให้ดีมันก็ไม่มันก็ไม่มันก็ไม่ถูกที่เขามาลงแบบนี้
นะฮะพี่ก็เลยเอ่อถือโอกาสนี้เนี่ยก็คือไปแจ้งความเลยดีกว่า
อืม นะก็คือทั้งสองเรื่องเลยคือหนึ่งเนี่ยเรื่องล่าสุดก็คือเรื่องของอ่า
หมินประมาทนะฮะส่วนอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องของการขู่ฆ่า อ่า
ก็ไปไปแจ้งคือไปไปแจ้งที่กองปราบท่านผู้การกองปราบท่านก็ลงมารับเรื่องเอง
นะก็ถือว่าเอ่อน่าจะเป็นเป็นเป็นเป็นเป็นเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดี
ที่ท่านลงมารับเรื่องเองนะฮะ เนี่ยครับก็ไปคุณแจงคุณแจงก็ไปแจ้งด้วยว่า
ทางฝั่งของบังแจ๊กเนี่ยนะฮะก็ได้มีการนำเอาเพจเพจนึงเนี่ย
นะที่อ้างว่าไปซื้อมา นะครับแล้วก็เหมือนกับใช้ชื่อเป็นอ่า อืม
เป็นเหมือนคุณแจ๊สแล้วก็เอามาลงถึงคนนู้นคนนี้คนนั้นเลย
คุณแจงเคยติดต่อไปบอกว่าอย่าทำแบบนี้เออขอแบบนี้
เขาบอกว่าคุณก็ไปเปลี่ยนชื่อเพจของคุณเองเปลี่ยนชื่อตุงคุณเอง
ใช้ชื่อแบบนี้คนก็เข้าใจผิดอยู่ดีไง อ่านี่ไง
ก็ไล่แจงไล่แจ๊ดบอกให้ไปเปลี่ยนชื่อซะ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีการเอาไปลงว่าคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งมันเป็นประเด็น อืม
แล้วแจ๊คเขาก็ยอมรับเองว่าเขาเป็นคนที่ขู่พี่เอง อืมก็ยอมรับ
แต่เหตุที่เขาขู่พี่เนี่ยมันย้อนหลังกลับไปตอนนั้นน่ะกรณีของคุณนายดาว
ที่เขามาออกรายการโหนกระแสและทางทนายความของคู่กรณีเนี่ย
ที่เขามาออกรายการเขาไปแจ้งความ แล้วมีหมายจับมา
พอมีหมายจับเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปสะกิดตำรวจให้ตำรวจมาล็อกคุณนายดาวที่สถานีจำได้ไหม

นั่นน่ะพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยทางฝั่งบังแจ๊กเนี่ย

งั้นคุณไอ้ดาวคนนี้มันเป็นมิจฉาชีพนะอะไรอย่างเงี้ย

ก็มีการไปแจ้งตำรวจเรื่องที่บังแจ๊กหลอกขายมือถือผ่านเฟซบุ๊ก
คือเขาก็มีคดีหลายคดีในเมืองไทยแหละ
เขาไม่ใช่คนไทยใช่ไหมสรุปแล้ว

เขาชื่อเขาเป็นคนปากีสถาน

เนี่ยบังแจ๊กนะครับก็

คือเขาเคยมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเกินสี่ร้อยห้าสิบวันนะครับ
แล้วก็เหมือนกับเหมือนกับเป็นบุคคลที่ไม่พึงประสงค์อะ
แล้วก็เหมือนกับถูกดันดันออกไปไม่ให้เข้าเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย

อีกสี่ปีเนี่ยคือปีหกเก้าเนี่ยก็จะเข้ามาได้ เข้ามาได้

พี่ก็ไปแจ้งความด้วยว่าเออเฮ้ยมันมีแบบนี้เกิดขึ้น

มาเนี่ยจะได้ล็อกได้เลย เอ่อหรือว่าหรือว่าอาจจะมีการผลักดันให้แบบเออเพิ่มแบ็คแบ็คลิสต์เข้าไปอีก หรือ อะไรอย่างเงี้ ยคือแล้วแต่ตำรวจอันนี้คือพี่ตอบไม่ได้แ ต่ในมุมพี่พี่ก็ทำในมุมพี่ที่พี่จะพอจะทำได้ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่งั้นมันแบบมันสร้างความปั่นป่วน ให้ออกไปยาวๆหน่อยเพื่อความปลอดภัยค่ะ
อืมแล้วพี่ก็อย่างเมื่อกี้ที่มดดำอ่านอะคือพี่ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย
พี่แค่รู้สึกแบบไม่ได้เครียดกับเรื่องเขาไม่ได้กลัวเขาไม่ได้เลยแต่พี่แค่
พี่แค่รู้สึกไม่สบายใจเรื่องของของคนที่มีคนส่วนหนึ่งที่ไปเชื่อเขา อืม
อย่างเงี้ยนึกออกไหมคือพี่ก็เข้าใจแหละว่าเรื่องแตงโมเนี่ยมันค่อนข้างจะอ่อนไหว
อืมนะฮะแล้วก็ทุกคนรักแตงโมพี่ก็รักแตงโมมดดำก็รัก
รถเมย์ทุกคนรักแตงโมเพราะอะไรเขาเป็นเพื่อนเราเขาเป็นน้องเรา
ถูกป่ะเราเจอเขาเรียกเฮ้ยโมไอ้โมเราคุยเล่นเราอยู่กองถ่ายกินนอนไว้ด้วยกัน
รู้จักพ่อเขาเคยนั่งรถเคยเวลาเขาเดือดร้อนเขาก็แบบเออพี่หนุ่มหนูอยากออกโหนกระแส
คือมันแบบมันทุกสิ่งทุกอย่างที่มันแบบเราคุยกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาวันหนึ่งเขาเสียชีวิตไปอะ
พี่ก็พี่เข้าใจทุกคนรักแตงโมอะแต่ว่า มันต้องมีเหตุและผลไงมันต้องดูที่มาที่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ใช่ว่าพี่ไม่อยากให้แบบมีการค้นหาพี่อยากให้ค้นหาความจริง
อยากให้มีการตรวจสอบอย่างถูกต้อง เพราะเมื่อไหร่ที่ถูกตรวจสอบมาแล้วไม่ถูกต้อง
ไม่มีการตรวจสอบแล้วสุดท้ายมันต้อง เชื่อบอกว่าสุดท้ายสื่อเป็น
ไปวิ่งตรวจสอบสะพานพระรามแปดตกลงยังไง

เรือเป็นยังไงผ้าเป็นยังไง

คือหาความจริงได้หาความจริงได้

ใช่เพราะไม่อย่างนั้นคนที่เสียที่สุดคือใครรู้เปล่าคือแตงโม เขาจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
อย่างจริงจังอืม มันไปกันใหญ่แล้วล่ะคนนู้นคนนี้เข้ามาก็เพิ่งเห็น หลังจากเดี๋ยวเมื่อวานอะ
ได้ไปยื่นเอกสารอะไรเรียบร้อยแล้วอย่างนี้

เดี๋ยวพี่ก็จะมีการประสานกับทางกองปราบ

ในการไปตรวจสอบว่าไปอะไรยังไงอะไรอย่างนี้

หลายคนถามว่าคดีแตงโมจะสิ้นสุดเมื่อไหร่

ส่งสำนวนให้อายการแล้วล่ะ

เราน่าจะรู้กันแล้วทนายเดชา

พยานหลักฐานต่างการสอบปากคำ
ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วนะณตอนนี้คงเหลือผลพิสูจน์ทางเทคนิคบางส่วน
คาดว่าสิบเก้าหรือยี่สิบเมษายนนี้พนักงานสอบสวนจะสรุปสำนวนคดี
เพื่อส่งให้อายการจังหวัดนนทบุรีสั่งฟ้องบุคคลบนเรือทั้งห้าคน
รวมถึงคนอื่นที่ถูกแจ้งข้อเก่าหาด้วยนะครับส่วนเรื่องพนักงานจะสอบสวน
แล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่มกับกระติกหรือเปล่านั้น ยืนยันว่ามีการแจ้งแน่นอน
แต่ยังไม่ทราบว่าจะแจ้งกันวันไหนนะฮะ เขาออกมาบอกแล้วนะ
เรื่องของขออนุญาตนะเรื่องของแพทย์นวภานะครับ
บอกว่าแพทย์เนี่ยออกมาพูดบอกว่า แม่เนี่ยไม่ได้เป็นอะไรนะ
ไฟดับแล้วคุณบุ๋มเนี่ยเอาถังออกซิเจนเนี่ยไปให้
ไปเปลี่ยน อืม นะฮะ โอเค โอเค อ้าวไปดูเหตุปลาระเบิดปิงปองนะคะ
บริเวณประตูรหนึ่งรอจำนวนสองนัดตกอยู่บริเวณสนามย่านะคะ

ก็พบว่าผู้ก่อเหตุขับขี่รถจักรยานยนต์หนึ่งคัน
มีผู้ขับขี่หนึ่งคนซ้อนท้ายหนึ่งคน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสนบางซื่อเอง

เพราะว่าตรงนั้นเป็นเขตพระราชฐานด้วยโดย
บ้านพักนายกรัฐมนตรีอยู่ในพื้นที่ด้านในนะคะ

แล้วก็ไม่มีข้อสั่งการพิเศษใด
มีการมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ดำเนินการสืบสวนสอบสวนตามขั้นตอนต่อไป
ทีนี้คุณธนกรวังบุญโฆษณะ

ในช่วงวันหยุดเทศกาลสงครานนี้ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีก็จะทำงาน
ติดตามสถานการณ์อยู่ที่บ้านพักนี่แหละ
เพื่อให้คำแนะนำแล้วก็ข้อสั่งการ

ในช่วงเทศกาลสงกรานก็คือยังทำงานอยู่

นี้ ค่ะ หนึ่งหนึ่งไปฟังเสียงนายกมีไหมฮะ ไม่ อืมก็
นี่แหละก็คือเรื่องของคุณตังโมนะก็ไปไปทั่วหมดเลย มีคนส่งทวิตเตอร์มาเยอะ

ทวิตเตอร์มาอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ เราก็ รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย
อย่างวันก่อนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
พี่ก็ทำรายการของกระแส
พี่ก็มีโอกาสพูดถึงบังแจ๊ก
พี่ก็พี่ก็พี่ก็พี่ก็พี่ก็ยอมรับพี่หลุด

อินว่าแบบเฮ้ยมัน มันได้เหรอวะ
คืออย่างงี้ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยพี่พี่ก็พี่บอกพี่พี่

ก็จะมีคนแบบในติ๊กต๊อกก็จะว่าพี่อะว่าแบบ

พี่ก็ เออเออเออเอออะไรอย่างเงี้ยรู้ละอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ อืม

ถ้าเขาคือคือแต่ทีนี้แค่อยากจะบอกเองว่า

สิ่งที่คุณกำลังคิดว่าแบบเออมัน
มันจริงอะแต่จริงๆแล้วคุณต้องเข้าใจด้วยว่า

แต่มันควรต้องตรวจสอบตั้งแต่แรก
เราพยายามพูดกันเรื่องนี้ถูกไหม อืม

คือถ้าตรวจสอบแต่แรกเนี่ยแล้วมันไม่ใช่เนี่ย
มันจะได้มีอะไรมาตอบสังคมได้ว่ามันไม่ใช่
แต่พอไม่ได้ตรวจสอบปุ๊บแล้วแบบเปิดเลยอย่างเงี้ย

คนก็ทะเลาะกันอีกเถียงกันอีก
ก็แบบคืออย่างที่บอกละเอียดอ่อน

แล้วสุดท้ายก็อะ คนก็จะมาว่าพี่ว่าพี่เสียทรงอย่างเงี้ย
พี่ไม่ได้เสียทรงแต่ทรงพี่เป็นแบบนี้
นี่ไงทรงผมหรือเปล่า

ก็ แล้วพอมีเหตุการณ์อย่างนี้พี่แอบกลัวไหมคะ

ไม่กลัวพี่ไม่เคยกลัวไม่กลัวเลยเรื่องพวกนี้ไม่กลัวอะไรอย่างนี้
มีแฟนคลับพีพีมีแฟนคลับบิลกิ้น

และเดี๋ยวเร็วนี้พี่จะมีแฟนคลับแบมแบมดูแลพี่
ทัวร์ลงพี่หนูต้องป้องกันพี่ด้วยนะป้องกันพ่อด้วยนะ
ป้องกันพ่อด้วยนะอย่างนี้นะเออเอานะ
ซึ่งเขาจัดกันที่วัดหนองสองตอนสระบุรีนี่เองดู
นี่คืองานบวชนาคโอ้โห
แสงสีเสียง นึกว่าผับ โอ้เป็นไงล่ะ

หลายคนช็อกว่าอู้เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเห็นงานบวชอย่างนี้มาก่อนเลย
ดู ขอดูบรรยากาศสักนิดนึงนะฮะภาพจากติ๊กต๊อก
นี่ เขาบอกไม่เคยงานบวชอย่างนี้มาก่อนเลย
เนื่องจากนาคเนี่ยเข้าบวชตอนห้าทุ่มก็เลยมีการจัดงานคล้ายกับงานวัดใหญ่เลย
โดยขณะที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งครับได้ไลฟ์สดเมื่อวันที่แปดเมษายนพร้อมข้อความรู้ว่า
ที่นี่สระบุรีมิติใหม่มันไม่ร้อน
บรรยากาศภายในงานนี้สนุกสนานสุดเหวี่ยงเลยนะฮะ
หลายคนคิดว่าอยู่ในผับในเทคนี่ดูสิมีการโยกเบา
งานนี้ชาวเน็ตก็เลยพาเฮ้ยบวชกันอย่างนี้แล้วจริงเหรอ

นี่ สุดกว่านี้มีอีกไหม

พ่อครับคิดยังไงถึงมาบวชลูกชายตอนคืน
ก็ ทางบ้านทำอาชีพพวกแสงสีเสียงด้วย
แล้วก็เพื่อนฝูงในวงการก็ รู้จักกันเยอะเขาก็มาช่วย

ผมทำเวที light lighting อะไรอย่างเงี้ยครับ
คนในวงการก็จะรู้จักกันเยอะครับ

ใช่เขาก็มาช่วย มาช่วยช่วยกันนะ

ใช่ก็เหมือนเหมือนงานทั่วๆไปอะ
แต่ทีนี้เราก็ไม่รู้เนาะว่าไอ้คนที่มาเป็นใครบ้างที่เขาถ่ายลงไปเพราะเราก็ไม่รู้จัก
คือเราก็เขาก็ตั้งใจอยากให้มันสวยงามมาแหละ
ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปทำอะไรให้เสื่อมเสียทางศาสนาอยู่แล้ว การจัดงานบวชเนี่ยทางวัดอนุญาตให้บวชได้ใช่ไหมครับห้าทุ่มนะครับ อนุญาตให้บวชได้ถ้าปฏิบัติตาม ที่อนุญาตได้ก็อนุญาต และในครั้งนี้ปฏิบัติตามไหมครับ ปฏิบัติตามจ้ะ ถ้าทาง ฮะ ทานเหล้าในบงในโบสถ์อะไรได้หมดทุกอย่าง
มีทานเหล้าใช่ไหมครับ ทานเหล้าเนี่ยมาไม่ทราบนะเพราะว่า เขาจัดงานที่โดมนู่น พอถึงเวลาเขาก็แห่มา พอเขาเข้าโบสถ์มาก็เข้าไปบวชที่โดมใช่ไหมครับ แต่ที่ที่โบสถ์นี่แสงสีเสียงอะไรได้หมดใช่ไหมครับ
เขาก็เขาขออนุญาตนะ ขออนุญาตจากทางทางเจ้าหน้าตำบลใช่ไหมครับ
ไม่ได้ขออนุญาตทาง ขออนุญาตจากไหนครับ ทางทางบ้านเมือง
ทางฝ่ายปกครองทางฝ่ายปกครองเขา นั่นแหละก็คือพ่อของนาคอย่างที่บอกเขาทำอาชีพนี้
แสงสีเสียงทำสเตจอยู่แล้วเขาก็เลยแบบมีเพื่อนพี่น้องมาช่วยกัน
เขาก็เลยถามเฮ้ยโอเคละเขาเข้าใจทางพ่อนาคทางพระเองก็บอกอ๋อ
เขาทำเรื่องจดหมายขออนุญาตมาแล้วเมื่อกี้นักข่าวไทยรัฐเราถามคำถามหนึ่งเลยนะฮะ
เรื่องกินเหล้าในโบสถ์มีจริงจริงเหรออืมแต่นอกโบสถ์อะ
นี่ในวัด ในวัดก็ไม่น่าจะกินได้หรือเปล่าฮะ
แต่ภาพที่เราดูกันเนี่ยเขาก็เลยบอกโอ้โหมันเหมือนประหนึ่ง
ว่าบรรยากาศสนุกสุดเวียงจนหลายคนอ้าว

แต่ไม่รู้ว่าสามารถบวชตอนกลางคืนได้ด้วยเหรอ

ซึ่งเมื่อกี้พระเขายังไม่ได้ตอบว่าบวชกลางคืนเนี่ยได้ไหม
เพราะปกติเราจะเห็นกันบวชเช้างานบวชเราไปงานบวชเช้ากัน

อยากแต่มันก็บวชแล้วมันก็บาปอย่าไปบวชเลยดีกว่า

ก็ถึงเวลาก็บอกกระเทยก็บวชเยอะแยะเธออยู่ที่จิตใจ

อุ้ยลูกสาวฉันก็บวชเยอะแยะเธอตอนนี้
แต่อยู่ที่ว่ามันจิตใจว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือเปล่า
ถ้าสมมุติแม้ต่อให้เป็นผู้ชายล้านเปอร์เซ็นต์ไปบวชก็แค่
แต่บวชคุณต้องแบบคุณต้องปิดวาจานะคุณต้องแบบด่าไม่ได้อะไรไม่ได้นะ
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละใช่ไหม
พี่เคยแบบไม่พูดแบบวันหนึ่งอะไรอย่างนี้

อยู่บ้านก็จะอยู่แต่ขอตกมุมของตัวเอง

จริงอยู่บ้านก็ไม่ค่อยอยู่บ้านก็จะมุมหนึ่งไปเลย

อยู่เงียบ พูดว่าอะไรนะแมวบอกว่าอะไรนะคะ

พี่หนุ่มเคยได้ยินใช่ไหมแมวบ้านพี่มดพูด
มีคนเคยมีคนมีคลิปด้วยคุณเปิดดูดิ

มีคลิปด้วยรู้สึกเขาจะหามีมีแบบ

แล้วในทวิตเตอร์อยากกลับบ้านอยากกลับบ้าน

เมื่อกี้เมื่อกี้พูดถึงเรื่องเรื่องแฟนคลับลูก

พี่เบาเท่าก็เป็นแฟนคลับพี่หนุ่มด้วยเขาบอกเออ

แต่ว่าหนูเพิ่งโดนเมื่อกี้ตอนบ่ายพี่เมย์

เดินหน้าปกป้องลูกค้าจากกลุ่มมิจฉาชีพ

ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนเบอร์โทร

ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับ

เพื่อช่วยสืบสวนสอบสวนตรวจสอบ

ให้จับกลุ่มเอาผิดกลุ่มมิจฉาชีพอย่างเด็ดขาดอีกด้วยนะฮะ
ดังนั้นถ้าเกิดโดนแก๊งคอร์เซนเตอร์โทรมาป่วนเมื่อไหร่จำไว้เลยค่ะ

ครั้งที่แล้วฉันโทรไปรู้สึกว่าเขาก็จะโทรมาบอกเลยนะ

รับเรื่องร้องเรียนเบอร์โทร

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ
ไปดูกรณีร่างทรงอาม่ากันหน่อยนะฮะ

ไปตุ๋นเงินนะครับ

เขาตามมายิงร่างทรงอาม่าตายเลย
เขาไปหลอกให้เขาซื้อที่ใช่ไหมล่ะ

พันตรวจเอกสุทธินิติอัครพงศ์นะฮะ

ก็นำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน

เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดสุราธานี
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน

เสียชีวิตขณะที่กำลังเข้าทรงเป็นร่างทรงอาม่า
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกสุทธิเปิดเผยนะครับบอกว่าเมื่อช่วงค่ำวันที่เก้าเมษายน
ชัยนรงค์ใช้ปืนเนี่ยนะฮะยิงนางศรีสุดา
ขณะที่กำลังทรงร่างทรงอยู่จนกระทั่งบาดเจ็บนะฮะ

ส่วนสาเหตุนะครับมาจากเมื่อปีหกสอง
นางเบนจมาศเป็นภรรยาของชัยนรงค์ได้รับคำแนะนำจากพี่สาว
บอกให้ไปดูดวงกับร่างทรงอาม่าผู้นี้ก่อนจะบอกกับภรรยาว่าถูกคุณสัย
ต่อมาครับวันที่สองมีนาคมพี่สาวมาบอกอีกว่า
เมียตัวเองใช้เงินไปซื้อที่ดิน สองแสนห้าหมื่น บาทให้กับทางฝั่งของอาม่าหรือร่างทรงอาม่า
ทำให้ตนเองเนี่ยทะเลาะกับภรรยาจนถึงขั้นแยกทางกันเลยนะฮะ
หลังจากนั้นตัวเองเนี่ยโกรธแค้นครับเพราะผู้ตายเนี่ยเป็นสาเหตุทำให้เขากับภรรยานั้นมีปัญหากัน
แล้วก็โกรธที่ไปหลอกเงินภรรยาในร่างทรงของอาม่าเลยนำเอาปืนลูกซองยาวที่ซ่อนไว้หลังบ้าน
ไปดักยิงนะฮะหนึ่งนัดอาม่าล้มลงหลังจากนั้นเสียชีวิตครับ

กำลังทรงเป็นร่างทรงอาม่านะแต่ตัวตัวร่างทรงเนี่ยเขาอายุก็แค่ไม่เยอะ
อายุแค่อายุเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะศรีสุดาน่าไม่สี่สิบกับสี่สิบประมาณสี่สิบประมาณเนี้ย

ไม่รู้ก็เหมือนกับไม่ก็ดูสิเอาจริงนะถ้าเราไปอย่างเงี้ย
แล้วสารร่างทรงยังไม่รวยเราจะไปเชื่อเขาได้ไง
ถูกป่ะ ถ้าทรงแล้วรวยก็ต้องรวยกว่าเราสิ ร่างทรงอาม่า
ใช่ไหม อันนี้แบบในฐานะตัวเองมูนะสมมุติฉันจะไม่ต้องไปเจออะไรอย่างเงี้ย เลยเป็นเหตุ
เออถ้าเขารวยกว่าเราเราค่อยเชื่อถูกป่ะเราถึงไปหาเขา
แต่นี่ดูสิอาม่าแบบแล้วไปหลอกให้เขาซื้อที่
ครั้งหนึ่งหมอปลาก็เคยไปจับอย่างนี้มารอบนึงแล้วนะ

โอ้โหเธอแล้วหลอกคนจนหมดตัวเลยอะโดยเฉพาะเศรษฐกิจอย่างเงี้ย
แต่ก็ต้องมีสติอะเหมือนกับว่า

เขาบอกว่าธุรกิจเกี่ยวกับการมูอะ
มันก็ต้องมีสติว่าจริงไม่จริงอย่างตอนนี้คือวัด
วัดปั๊มพระออกมาปุ๊บโอ้โหรอบวัดก็ปั๊มเหมือนกันหมด
อย่าลืมพระปั๊มมันก็แค่ของปั๊มอะ
จริงป่ะใครก็ปั๊มได้ทุกวันนี้อุ้ย
เอาเครื่องเลเซอร์มายิงเป็นพระสวยกว่าเดิม

ใช่ป่ะ ไม่รู้อะถ้าตั้งแล้วรวยเราก็คงจะรวยกันหมดแล้วหรือเปล่า ค่ะ

อันนี้คือเกิดขึ้นที่มาตรพุทธจังหวัดระยองเนี่ย
รถจักรยานยนต์เนี่ยชนเสาไฟฟ้าข้างทางเนี่ย
ตรงซอยเนินพระห้าตำบลเนินพระ
ผู้เสียชีวิตอยู่บริเวณโคนเสาไฟฟ้า
ต่อมาทราบว่าเป็นนายพานุวัฒน์อายุสามสิบเอ็ดปี
เขาก็ตรวจสอบว่าอ้าวทำไมอะไรเกิดขึ้น
นายพนวัฒน์เนี่ยได้ขี่รถจักรยานยนต์มาเพียงลำพังด้วยความเร็วฮะแล้วก็เลี้ยวเข้ามาที่ในซอยเนินพระห้าเนี่ย
แล้วก็มุ่งหน้าชายทะเลหาดสุชาดา นายพานุวัฒน์เขาไม่ชำนาญทาง
ตรงนี้ไม่ค่อยชำนาญทางไม่ค่อยชำนาญเส้นทาง
ซึ่งเมื่อถึงที่เกิดเหตุเป็นทางโค้งแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยมันมืดไม่ค่อยมีแสงสว่างสักเท่าไหร่
จึงทำให้รถจักรยานยนต์เนี่ยเสียหลักแหกโค้งไปเลยแล้วก็พุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทางอย่างรุนแรงฮะ
จนร่างของนายพานุวัฒน์เนี่ยกระเด็น กระแทกกับเสาไฟฟ้าเสียชีวิตทันที
อุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นแต่เสาไฟฟ้าตรงเนี้ยมันมีเหตุการณ์เยอะ

มันก็เป็นแบ่งเป็นได้สองอย่างวันนี้

ถ้าคุณไม่ชำนาญเส้นทางปุ๊บมันก็ตะวัดน่ะ

มีเกี่ยวกับตัวตายตัวแทนกันเยอะเหมือนกันนะ
อะไรอย่างนี้เขาว่าอย่างนี้อุ้ยทำไมวะ เหรอ ตกใจไง
วชิราบอกว่า
ระยองเนินพลับห้าดังมากเรื่องอาถรรพ์ อาถรรพ์

เขาบอกมันโค้งแล้วไฟมืดใช่ไหม
แต่คนคนที่แถวอะไรนะเนินตับทับอะไรนะแองจี้
เนินพระแม่เออน่ะซอยเนินพระห้าเนี่ย
เขาบอกมันจะต้องมีตัวตายตัวแทนดูสิ
คนเพิ่งตายไปหมวกกันน็อกยังกระเด็นอยู่เลยอะไรอย่างนี้
มันก็เลยเถียงกันออกมาเป็นเป็นเป็นสอง
ดังนั้นลองดูเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่ง
คุณแม่ของนักโทษชายท่านหนึ่ง
เขาติดโควิดแล้วเสียชีวิตเขาเผยบอกว่า
ศพลูกเขาเนี่ยคือหนังเหนียวมากเผาแล้วไม่ไหม้
แม้กระทั่งคุณพ่อเขาที่เสียชีวิตไปก็เผาไม่ไหม้เหมือนกัน
ปรากฏว่าจะเผาได้นี่คือต้องให้แบบคนมีวิชาคมมาถอนนะคะ
จากกรณีที่นักโทษชายติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วเสียชีวิต
ก็มีการนำร่างมาประกอบพิธีชาปนกิจที่วัดนะคะ
แต่ปรากฏว่าไฟเนี่ยเผาร่างไม่ไหม้
ต้องจุดไฟข้ามวันถึงสามรอบอะค่ะ
โดยเป็นความเชื่อว่าเกิดจากที่ผู้ตายศักยันต์ลงอาคมเอาไว้ที่ตัว
ทำให้ไม่สามารถเผาร่างได้
ล่าสุดนะคะนางคำผู้คำสุขคุณแม่ของผู้ตายเอง
เขามีการเปิดเผยบอกว่าลูกชายติดเชื้อโควิดสิบเก้าในเรือนจำ
หมอก็บอกว่าเชื้อมันลามไปลงที่ปอดจนเสียชีวิตนะคะ
ก็เลยมีการนำศพมาประกอบพิธีชาปนกิจที่วัด
พระที่ทำพิธีบอกว่าร่างเผาไม่ไหม้ต้องซื้อน้ำมันมาอีก
ซึ่งพอเปิดดูก็พบนะคะว่าร่างกายยังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างเลย
ไม่เพียงแค่โรงศพเท่านั้น
ส่วนตัวเนี่ยคุณแม่เขาเชื่อว่าเป็นเรื่องของอาคม
ที่ลูกชายไปทำมาเมื่อตอนสมัยหนุ่ม
แต่ก็ไม่ทราบว่ามาจากอาจารย์ท่านไหน
โดยลูกชายมีการศักดิ์เสือเพ่นเอาไว้ที่กลางอก
แล้วก็ศักดิ์เก้ายอดเอาไว้ที่ไทยทอยนะคะ
เชื่อว่าเกิดจากของดีแล้วก็มีอาคม

คุณพ่อของผู้ตายเนี่ยก็เล่นของเหมือนกัน
วิชาของจริงมาแต่ก็ยังไม่ได้ยุ่งเรื่องนี้
คือเขารู้เพียงแค่นี้เลยค่ะคุณแม่เนี่ย
ตอนสามีเสียชีวิตก็เผาร่างไม่ไหม้เหมือนกัน
จนต้องให้ผู้ที่รู้วิธีเนี่ย
วิธีแก้เนี่ยมาทำพิธีให้

กระทั่งมาถึงลูกชายเนี่ยก็เป็นแบบเดียว

ซึ่งทั้งหมดคุณแม่เขาบอกเขาไม่รู้อะไรเลย

ที่แรก ไปเปิดเตามันก็ ไหม้แต่โลงอะล่ะ
มาที่นี่ก็เพิ่นก็ไปซื้อน้ำมันมาอีก

ฮู้ อืม ครับ ก็คือก็คือมีแต่
เผาไปอีกประมาณสี่ห้าสี่ทุ่มกว่าห้าทุ่ม
ก็บอกว่าไหม้ไม่หมดอีก
ก็เลยสับปะเลอก็เลยพักไว้ก่อนมั้ง

เมื่อเช้าก็ไปซื้อน้ำมันมาอีกเป็นเจ็ด เจ็ดถัง
ก็สองร้อยกว่าลิตรเนาะเจ็ดเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด

ก็เลยไม่ จบเมื่อประมาณ แปดโมงกว่าหรือเก้าโมงนี่แหละ

เตาไร้มลพิษ ใช้น้ำมันดีเซล

ไม่มีตั้งแต่ทำเตามานี่มีมีศพนี้แหละศพแรก

เหมือนไปแบบแก้อาคมอะไรอย่างนี้เนอะ

ปู่หงก็เคยหลวงปู่หงที่อยากจะไปเคยติดติดติด
ติดติดทองสมัยก่อนไปแต่หลายสิบปีแล้วนะ หายจริงเหรอแม่

แต่คุณแม่มีศักดิ์ไหมมีศักยันต์อะไรไหม
น้ำมันไง มดดำสักน้ำมันตลอด มดดำสักน้ำมันตลอด เออมีน้ำมันไหมเออแต่ก็
จริง ก็นี่ไงอย่างที่ปูปายาบอกอะ อาคมเหรอ จะสู้ทัวร์ลง คือ คือถ้าเกิดว่า เป็นสัก สักถ้าเกิดสักลงสีนะ
หลังมดดำเนี่ยจะไม่เห็นแม้กระทั่งเนื้อแค่เข็มเลยอะ

ฉันกลัวเจ็บ ฉันไม่กล้าเจ็บอย่างนั้น อุ้ย สตอ เข้าเรื่องแล้ว ไม่คือกลัวที่จิ้มจิ้มจิ้มมันเจ็บมันไม่ได้ไม่เจ็บมัน
จิ้มจิ้มจิ้มอย่างนี้นะมันเจ็บ กูว่าตอจะเรียกว่าตอไหนดีเนี่ย ไปถึงนะ พ่อขอเยอะๆนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หน่อยตรงนี้ตรงไหนยังยัง สองคนที่ทำคือหลวงมิที่จะเคยทำคือกับหลวงพ่อเนนหลวงพ่อเนนวัด

ท่านคงอยากจะแบบอยากจะจำวัดแล้วมา เออหลวงพ่อวราใช่เออถ้าทำจริงๆอะคน ไม่ฉันก็ขอไป เขาเรียกเหรอ ไปบ่อย ทั้งลงอัคระ แบบทุก อีหนุ่ม แล้วแกไม่ไปกับฉันเหรอ
โอ้โหแล้วแกไปไหมทำไมมึงต้องมาพูดแต่ฉันตัวเองก็ไปอีผี
จริงก็คือถ้าพี่มดมีเท่าไหร่พี่หนุ่มก็มีเท่านั้นใช่ไหม
แต่จริตนะหนุ่มเธอแอ๊บนะสมควรแล้วโดนปืนขู่อะ

นี่ผู้สนับสนุนใช่ไหม หนึ่งในนั้น

ถึงว่าผู้ชายไม่ค่อยชอบคุณแม่เท่าไหร่
ทำไม ฟันไม่ค่อยเข้า ฟันไม่ค่อยเข้า ลง
ลงศักดิ์มาหมดลงยันมาเยอะแล้ว มีแต่ฟันเขา

ไปพักเบรกโฆษณาพักยกแป๊บหนึ่งค่ะ

บ้าไปแล้วไม่ใช่ ตรวจโควิดอีกแล้วสองคน

พี่เมย์เมื่อกี้รัฐมนตรีกระทรวงบอกว่าไงนะคะ

คือคุณพี่ หนุ่มเทสิ สิคุณ

ตื่นเต้นอยู่กับการตรวจโควิดเดี๋ยวรอแป๊บนึง

แต่เมื่อเช้าก็ตรวจไปรอบนึงแล้วนะ

รวบรวมลายชื่อของมิจฉาชีพเพราะว่า
คุณเบิร์ตเองเนี่ยค่ะเขามีการเปิดขายเสื้อ

ว่ามีเหล่ามิจฉาชีพเนี่ยค่ะคือออกมาปลอมร้านเสื้อกันอยู่เรื่อยเลย
ล่าสุดเจ้าตัวเองเขาก็เลยออกมาทิ้งข้อความถึงแฟนนะคะ
แล้วก็บอกว่าไม่มีการเปิดขายเสื้อเพิ่ม

ตอนนี้มีคนปลอมมิจฉาชีพเยอะมากจริง

นอกจากนี้เนี่ยภายในไอจีของหนุ่มเบิร์ตเอง

อันนั้นของปลอมมิจฉาชีพ

แล้วก็มาขายเสื้ออย่างนี้ค่ะไม่ได้เลย
เยอะมากเยอะมากในตลาดอะ
ค่ะเพราะจริงเขาทำจำนวนจำกัดตั้งแต่แรกที่เขาบอกอยู่แล้วนะคะ
แล้วบางคนเนี่ยไปทำแบบเป็นรูปโลโก้เนี่ยเหมือนของเขาเลยอย่างนี้
เขียนต่างกันนิดหน่อยแล้วไปปลอมอย่างนี้
หลอกเงินคนอื่นไม่ได้เลย
ก็พูดถึงจริงจริงแล้วก็ยังมีคดีของเอ่อ
ของแตงโมเนี่ยมันส่งผลให้มีอีกหลายหลาย
อย่างอย่างเช่นวันนี้โมอามีนานะฮะโมอามีนาเขาเคลียร์ดราม่าที่นิกเนี่ย
โดนโยนว่าปมแตงโมโดนถีบอะไรอย่างนี้

โทรมาบอกพี่มดเขาก็เจอวันที่งานศพก็ยังเจอกันดีนี่
ก็ไม่เห็นจะได้ทะเลาะกันคนก็เลยไปโยงว่า
เป็นนิกนิกที่อยู่กับพจน์อานนท์จะนึกออกไหมน้องนิกอะ
น้องนิกอะคุณอาทิตย์อะนิกบอกอ้าวแล้วทำไมตอนงานศพ
ก็ยังทุกคนก็ยังสวัสดีทักทายกันดีพี่ออสใช่ไหมว่าอ้าว
ก็ยังจะสวัสดีแล้วทำไมกลายเป็นน้องนิกไปได้ยังไง
เพราะโมกับนิกก็ยังทักทายกันดีอยู่ยังต้อนรับกันดีอยู่เลย
ก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อนแรงขึ้นมานะฮะหลังจากโมอามีนาเนี่ย
ได้เล่าว่าพอโมเจอคนคนนี้ในงานโมก็ได้แต่ชี้หน้า
สักพักเขาก็ลุกกลับคือหนูโกรธมากที่เขากระโดดถีบพี่โมแบบนั้น
ดีนะหนูไม่กระโดดถีบคืนงานนี้ก็เลยบอกว่าเฮ้ย
คนก็เลยไปโยงเป็นนิกคุณาทิพย์หรือเปล่า
ต้องรีบออกมาโต้กันกลับเลยล่าสุดเนี่ย
โมอามินาเขาเคลื่อนไหวเลยว่าเจตนาเนี่ยเล่าให้ฟังเฉย
ไม่ได้อยากจะทะเลาะกับใครวันนั้นที่โมเจอโมก็ได้แต่ยิ้มแย้ม
ไม่ได้ยิ้มแย้มอะไรค่ะมัวใส่แมสค่ะ
เขาน่าจะคิดเองว่าเรายิ้มเราไม่ได้ยิ้ม
เราแค่พูดว่าให้นั่งตรงนี้อย่าไปนั่งฝั่งนู้นแค่นั้นเอง
ถามว่าเราพูดถึงคนนี้ไหมก็ไม่รู้ว่าที่เขาที่ออกมาพูดอยู่คนเดียว
เขารู้ตัวหรือเปล่าล่ะแค่นั้นเองให้เขาพิจารณาตัวเองดีกว่า
โมไม่จำเป็นต้องพูดเพราะเรื่องมันจบไปแล้ว
แล้วพี่เราก็ไม่อยู่แล้วแต่เล่าเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่โมคนเดียวที่รู้
ทุกคนรู้หมดเพราะฉะนั้นเขาไม่ควรมีเรื่องกับใครเลยดีกว่า
ที่ออกมาโพสต์ไม่ติดใจก็บอกแล้วไม่ให้พูดไปคนเดียว
พรุ่งนี้รู้สึกน้องนิกเขาจะออกมาอธิบายทั้งหมดนะฮะพรุ่งนี้รู้สึกน้องนิกจะออกมาอธิบายทั้งหมดเลย
ถ้าหนูเป็นผู้ชายหนูจะไม่เอาเรื่องพวกนี้มาใส่ใจ
คือนิกก็บอกว่าตั้งแต่โมไม่น่าไปพูดเนี่ย
นางก็แบบว่าโดนคนไปด่าไปด่าลงไปทัวร์เขาบอกพี่
หมายถึงว่าเอออะไรวะ ไม่ใช่ ของฉันน่ะรอดแล้ว อะไรอุ้ยใช่เปล่า
น่ะรอดหรือเปล่าร อดสิผมอะ ขึ้นทั้งสามขีดขนาดนี้
ใจเย็นมันแค่ขีดเดียวครับพี่ เขาบอกว่าผมเนี่ยอยู่ของผมเฉย
นะครับใครหิวแสงหรือหาผลประโยชน์ผมไม่เคยสนใจแต่อย่าเดือดร้อนผม
อย่าเอาผมเข้าไปยุ่งอย่าเอาผมไปทำให้ตัวคุณยิ่งมีแสงมันเริ่มเยอะแล้ว
นะ แล้วเริ่มมีกลุ่มคนมาก่อกวนในพื้นที่ส่วนตัวผมซึ่งนิกเมื่อวานมัน
โทรหาพี่พี่มดนิกโดนด่าเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้นึกออกป่ะอืม
อยากจะบอกฝากนิดนึงไม่ได้รู้ทั้งหมดไม่ควรพูดและไม่ควรเติมแต่ง
เพราะวันงานยิ้มแย้มต้อนรับอย่างดีตอนนี้หน้ามือเป็นจุดจุดจุดจุด
ทำแจ๋วทำเก่งมีพยานที่เชื่อถือได้ทุกเหตุการณ์ปรไม่ได้หมายถึงผม
ก็รบกวนออกมาพูดด้วยเพราะหลายคนเนี่ยชี้เป้ามาที่ผม
รบกวนออกมาอธิบายด้วยนะครับแฮชแท็กคนตายพูดไม่ได้นี่อืม
นิกมันก็เป็นคนแบบชัดเจนนะชัดเจนเป็นคนชัดเจน
มันก็บอกว่าไม่ใช่อยู่ดีทุกคนมาด่ามาด่านางแบบว่าด่านางอย่างหนักพี่
ผมก็ไม่ได้อะไรนะคือผมเป็นคนตรงตรงอยู่แล้วแต่คราวนี้ทุกคนมาด่าโอ้โหด่าจนแบบว่า
มันก็มีผลคือเขาไม่ได้หาหากินในรายการทีวีหรือทีวีแต่น้องนิกอะ
หากินกับออนไลน์เมื่อออนไลน์หากินปุ๊บก็เริ่มแบบว่าอย่าง product อะไรก็จะไป cancel เขา
ซึ่งมันมีผลกระทบกับนิกโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิกเขาก็เลยต้องการให้พูดว่าเฮ้ย
อย่าไปทำอะไรให้มีผลกระทบต่อเขาเลย น่าจะพรุ่งนี้เห็นนิกบอกพี่เนี่ย พรุ่งนี้น้องจะออกมาพูดเนาะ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

พุ่งเลย ไม่แต่น้องพูดดีอันเนี้ย คือที่ลงไปเหมือนกับเป็นน้องกำลังพูดถึง
ถึงบิลกิ้นคือพี่ถามว่า อยากบอกอะไรบิลกิ้นบ้าง
นี่ไงช่วงที่พี่กำลังดูของพี่ก็
ทางคุณอีเจี๊ยบก็มาละหนึ่ง

พี่ยังไม่ได้เต้นระบำไก่ อุ้ย

เขาถือว่าวันนั้นไม่เกี่ยวไม่ได้เต้น

พี่บอกเจี๊ยบดูนะพี่เต้นแล้วนะเจี๊ยบนะ

เนี่ยนะเจี๊ยบห่วงพี่เหรอ

แล้วเจี๊ยบก็เจี๊ยบก็โดนตรงนี้ก่อนเลยนะเจี๊ยบอะ

ไปดูนี้ภาพบรรยากาศ
งานแต่งงานของบุ๊กลินแบคแฮมค่ะ
ลูกชายคนโตใช่

มีการควงแขนว่าที่เจ้าสาว

ก็เป็นมหาเศรษฐีหมื่นล้านเลยค่ะ
เข้าพิธีวิวาสุดโรแมนติก
คฤหาสริมทะเลของครอบครัวฝ่ายหญิง
ที่ปลามบีชรัฐฟอริดา
ในสหรัฐอเมริกาค่ะทั้งนี้ก็
มีการเปิดเผยบอกว่างานแต่งครั้งนี้เนี่ยโอ้โห

ก็ราวหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าล้านบาทล่ะค่ะ

ทางมุกลินเองก็มีการเซ็นสัญญาก่อนแต่งงาน

ในอนาคตเกิดมีการแยกทางกันไป
ก็มีการเซ็นสัญญาเพื่อปกป้องทรัพย์สินกันไว้ก่อนเลย

ส่วนของคุณวิคโตเรียกับคุณแบ็คแฮมก็ประมาณหลักร้อยล้าน

ซึ่งเขาก็ต้องเซ็นสัญญาเพื่อว่าเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นก็จะไม่ยุ่ง
ทรัพย์สิน ใช่นั่นแหละ ไม่ยุ่ง

ก็ก่อนแต่งงานก็ต้องเซ็นเลยอะเนาะ
โอเคไปอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักสุด
หรับนานารายบินากับเวย์ไทเทเนียมเนี่ยนะฮะเขาออกมาโพสต์ภาพน้องแฝด
ตอนนี้โอ้โหไม่น้องโตเป็นนุ่มเป็นสาวกันแล้วอะ
กลางดึกพี่สาวตื่นมาบอกว่าปวดท้องแล้วก็อาเจียนเยอะนะฮะ
หลายรอบมากแต่ดีก็เลยขับรถพาไปโรงพยาบาลน้องชายขอติดตามมาเฝ้า
หมอฉีดยาแก้อาเจียนให้อาการดีขึ้นก็กลับมานอนพัก
พอตื่นเช้าน้องชายมีอาการเดียวกับพี่สาวเลยเขาเป็นแฝดกันจนกลับมาโรงพยาบาลอีกรอบนะ
ถึงมือคุณหมอได้ฉีดยาแก้อาเจียนพักดูอาการตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วทั้งคู่
สรุปคุณหมอบอกว่ามันคืออาการอาหารเป็นพิษนั่นเอง
เอาเป็นว่านอกจากโควิดก็ต้องระวังโรคป่วยอื่นด้วย

โดนตรวจวันละสามสี่รอบจะตายอยู่แล้วเนี่ย

โอ้โห
นางซิงนะนางบอก นางบอก
เอาไปพี่อุ๋ยรออยู่แล้วค่ะเราต้องไป

ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา